คุณผู้ชมมาดูประเด็นเรื่องของการจอดรถกันหน่อยนะคะ
เวลาอยู่หมู่บ้านจัดสรรบ้านติดกันหลายหลังเนาะ
ประเด็นการปัญหาจอดรถขวางหน้าบ้านกันและกันเนี่ย
มันเป็นปัญหาโลกแตกมันแก้ไม่ได้จริงนะคะ
แม้จะมีเคสตัวอย่างคุณป้าขวานทุบรถอะไรต่างนานา

ผู้ชายคนนึงโพสต์ภาพหน้าตัวเอง
หัวแล้วก็หน้าเนี่ยปูดบวมมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย
เขาบอกว่าโดนเพื่อนบ้านเอาหินเนี่ยทุบเข้ามาที่หน้า
เกินกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง
จากปัญหาเรื่องการจอดรถขวางหน้าบ้านกันเนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมขออนุญาตเบลอหน้าสักเล็กน้อยแต่ก็เนี่ยแหละค่ะคือภาพ
หัวแตกหน้าปูดบวมกันไปอะค่ะ
เขาโพสต์ภาพอาการบาดเจ็บของตัวเองแล้วบอกว่า
โดนเพื่อนบ้านรุมเอาหินทุบหัว
อยากปรึกษาทนายในคดีพยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือพยายามฆ่า
คนโพสต์คนนี้เนี่ยเขาเป็นนักร้องนักดนตรีตามงานต่าง
เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้าสิงหาคม
เพื่อนบ้านเนี่ยพยายามตะโกนด่าแล้วก็ยั่วยุอารมณ์เขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
จากนั้นผู้ก่อเหตุสองคนที่เป็นสามีภรรยาคัน
เอาหินกำใส่มือขวาทุบที่หน้าและหัวของเขา
เขาพยายามลุกหนีแล้วแต่ลุกไม่ขึ้น
ฝ่ายหญิงเนี่ยกระชากหัวเขาแล้วก็กดหัวเขา
เพื่อให้ฝ่ายชายเอาหินเนี่ยทุบเข้าไป
เขาบอกว่าตั้งแต่มาซื้อบ้านอยู่ที่นี่เนี่ยนะ
เพื่อนบ้านที่เป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ยหาเรื่องเขามาตลอดเลย
ตะโกนด่าบ้างล่ะด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายบ้างล่ะ
เจอหน้าทีไรหาเรื่องทุกที

คู่กรณีมาหาเรื่องเขาเกี่ยวกับพื้นที่จอดรถหน้าบ้าน
ทะเลาะกันครั้งใหญ่ลงไม้ลงมือกันเลยนะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้
แต่คู่กรณีไม่ไปไม่ยอมให้การกับตำรวจ
เขาเลยตัดสินใจเอาหนังสือบันทึกประจำวันมาแปะไว้หน้าบ้านเลย

แต่กลายเป็นคู่กรณีแจ้งความกลับข้อหามินประมาทค่ะ

สรุปเขาแพ้คดีเขาก็อยู่ระหว่างรอลงอาญา
คุณผู้ชมคดีหมินประมาทเรื่องยิ่งจริงเรายิ่งผิดบอกไว้ก่อนนะ
ทีนี้สามปีที่ผ่านมาคือมันหักกันไปแล้วอะเนาะ

มีการพยายามหาเรื่องยั่วยุกันมาตลอดเลย
คืนเกิดเหตุประมาณสักทุ่มหนึ่ง
เขากลับบ้านแล้วก็เอาขยะไปทิ้งหน้าบ้าน
ฝ่ายสามีคู่กรณีตะโกนออกมาก่อนเลยค่ะ
แม้ ลีลาเหลือเกินนะ

แล้วคือเราโดน

แล้วเขาก็ฟาดหัวซ้ำ

ทั้งผัวทั้งเมียก็ฉุดกระชากลากถู

แล้วที่โดนเยอะที่สุดจะเป็นพวกศีรษะทั้งหมด
ไทยรัฐทีวีเราจะไม่นำเสนอข่าวเพียงแค่ฝั่งเดียวนะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปคุยกับคู่กรณีที่เขาบอกว่ามีปัญหากัน

เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้อยู่หมู่บ้านนี้มาสิบแปดปีแล้ว

จนกระทั่งครอบครัวของคู่กรณีนี่แหละย้ายเข้ามา

เคารพกฎกติกาหมู่บ้าน
เอื้อเฟื้อ แล้วก็มีน้ำใจ
คือไม่ใช่ว่าที่ของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้
จะจอดรถหรือว่าจะทำอะไรยังไงก็ได้

จนมันก็เลยเป็นปัญหา
ใช่เริ่มตั้งแต่เรื่องนั้นนะคะแล้วก็เป็นปัญหากันมา
พี่ก็เจ็บด้วยใช่ไหม

ค่ะ แล้วพี่ผู้ชายก็เจ็บ
มีมีมีมีบาดแผลค่ะแต่ก็ไปตรวจแล้ว
ก็คือมีปัญหาเรื่องการจอดรถนะคะมาเรื่อยมาตั้งแต่ย้ายเข้ามานี่แหละ
จนกระทั่งรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายแล้วก็ตัวเธอกับสามีก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
เรื่องต้นด้านคดีความนะคะวันนี้ฝ่ายภรรยาของผู้บาดเจ็บเนี่ย
นำหลักฐานไปแจ้งความพร้อมให้ปากคำที่สอนอธรรมศาลาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่การทำร้ายร่างกายเขามันก็ผิดอยู่ดี